มาดูนักเรียนอีกคนนึงคุณนัทพงศ์ค่ะน้องหยกน้องหยกยังไม่ได้เข้าห้องเรียนนะคะ
วันนี้ล่าสุดเนี่ย ปีนวันนี้ไม่ได้ปีนรั้วโรงเรียน
แต่ว่าใช้วิธีปีนหน้าต่างของห้องที่อยู่หน้าโรงเรียนแล้วก็เดินเข้าไปค่ะ
นี่แหละค่ะเมื่อเช้านี้นะคะคือตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าก็คือน้องหยกเนี่ยก็ไปโรงเรียนตอนเช้า
แต่โรงเรียนล็อกประตูรั้วแล้วน้องหยกก็เดินเข้าประตูด้านข้าง
คุณครูบอกว่าจะแจ้งความบุกรุกและขวางประตูชั้นในเอาไว้
ก็เลยตัดสินใจกระโดดเข้าทางหน้าต่าง

โรงเรียนเตรียมระบุว่าไม่ให้หยกเข้าเรียน
เพราะมาจากไม่มีผู้ปกครองตามกฎหมายมามอบตัว

ถึงแม้ว่าจะมีบุ้งเนติพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีมาเป็นตัวแทนผู้ปกครองแล้วก็ตาม

ส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือน้องหยกมีพฤติกรรมขัดกับระเบียบโรงเรียนหลายครั้ง
ทางโรงเรียนก็เลยไม่อนุญาตให้เข้าเรียนนะคะเข้าโรงเรียนนะคะ
ทีนี้น้องหยกก็พูดถึงประเด็นเรื่องผู้ปกครองบอกว่า
เธอเริ่มติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้หลังจากที่โดนคดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบ
แล้วก็บอกด้วยว่าชุดนักเรียนเป็นอำนาจนิยมพยายามแก้ไขมานาน
ถ้าโรงเรียนให้แต่งชุดนักเรียนถึงจะกลับไปเรียนได้ก็แสดงว่าการที่ไล่เธอออก
ก็เป็นเพราะเครื่องแต่งกายซึ่งหลังจากที่ปีนหน้าต่างเข้าโรงเรียน
จากนั้นเนี่ยตอนประมาณแปดโมงเช้าก็มีตำรวจนะคะ
ทั้งในและนอกเครื่องแบบเข้ามาในโรงเรียนนะคะ
ก็ปรากฏว่าเนี่ยค่ะหลังจากที่ความเคลื่อนไหวในวันนี้ของน้องหยกเผยแพร่ออกไป
เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันหลากหลายเลยนะคะ
นักวิชาการหลายคนออกมาแสดงความคิดเห็นกับเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
อย่างล่าสุดเนี่ยนายวิโรธลักษณะอดีศรว่าที่สสของก้าวไกล
ก็ให้ความเห็นโดยบอกว่าคาดว่าเรื่องนี้กำลังอยู่ในกระบวนการ
กำลังแก้ไขหารือหาทางออก
เชื่อว่าทุกคนพยายามให้นักเรียนรวมถึงคุณหยกได้เรียนอยู่แล้ว

หารือเพื่อหาทางออกร่วมกันพูดคุยกันอย่างสร้างสรรค์อยู่แล้ว
ดังนั้นผมคิดว่าการที่คนที่มีข้อมูลอีกแบบนึง
แล้วก็มาพูดกูมามามามาพูดนอกรอบไม่เกิดประโยชน์
ผมเอาแต่แค่นี้ดีกว่า แต่ผมเชื่อว่าทุกคนพยายามที่จะทำให้นักเรียนทุกคนรวมทั้งคุณหยกด้วยได้เรียนอยู่ละ มาฟังอีกท่านหนึ่งค่ะ
สมชัยศรีสุธิยากรก็ออกมาโพสต์ความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ประเด็นอยู่ที่ว่าเด็กเกเรมีทุกยุคทุกสมัย
เพียงมีเมตตาให้โอกาสวันหน้าเขาคือพลังที่สำคัญของบ้านเมืองได้
แล้วก็บอกว่าถ้าผมเป็นผอโรงเรียนผมจะแก้ปัญหาโดย
เปิดประตูไว้อยากมาตอนไหนก็เดินเข้าได้ไม่ต้องปีนรั้ว
พอไม่ปีนรั้วก็ไม่เป็นข่าว
ก็คือจัดโต๊ะให้นั่งเรียนก็ดีกว่าไปอยู่นอกห้องเรียน
แจ้งให้เด็กทราบเรื่องความจำเป็นที่ต้องมีผู้ปกครอง
หากเด็กขาดเรียนแล้วสอบตกก็ให้เป็นไปตามระบบ
คนเป็นผู้ปกครองปัจจุบันให้ไปหาทางทางกฎหมาย
ให้เป็นผู้ปกครองโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะ
อันนี้ก็เป็นสองในหลายความคิดเห็นนะคะ